ของเรือกันต่อนี่ข้างหลังเราพังยับเรือลากจูงเสียหลักไปชนเรือข้ามฟาก
เรือลากจูงเป็นเรือโยงเขาลากกันมาสามสี่ลำแล้วเสียหลักหลุดโค้งของแม่น้ำที่แถวปฐุมธานี
แล้วไปชนกับเรือข้ามฟากที่จอดอยู่คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนบาดเจ็บด้วยเพราะกระโดดหนีจนขาหักเลยไปดูภาพนาทีนั้นเลยครับ
สุดท้ายลากเรือข้ามฝากที่จอดอยู่ล่มไปเลยครับ ค่ะ
แต่เดชบุญนะ จังหวะที่เรือข้ามฝากจอดยังไม่มีผู้โดยสาร
เพราะปกติแล้วเรือข้ามฝากลำนี้เนี่ย
จะรับนักเรียนไปส่งที่โรงเรียน
แล้วถ้าเป็นจังหวะที่วันธรรมดาเนี่ย
โอ้โหผมว่าน่าจะเกิดแบบมีคนเคาะร้ายเยอะกับเหตุการณ์นี้
เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้คือเรือลากจูงเรือโยงสินค้า
คุณผู้ชมเขาไหลตามน้ำเหมือนเสียการควบคุม
ก็เป็นเรือที่เขาบรรทุกแบบพวกทรายพวกพืชผลการเกษตรเนอะ
แล้วก็มีเรือลากจูงอยู่ข้างหน้าแล้วมันหลุดมายังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แล้วมันก็ไปกระแทกกับโป๊ะเรือแล้วก็เรือข้ามฝากที่จอดอยู่
เสียหายไปทั้งลำเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายของเมื่อวานนะครับวันที่
ยี่สิบสาม นะบริเวณท่ามเรือเขาเรียกว่าท่ามเรือตลาดท่าน้ำปฐุม
ที่เป็นเรือแบบเครื่องยนต์ขนาดห้าสิบที่นั่งถูกเรือโยงเนี่ยกระแทกลงไปแล้วก็ จมลงไปในน้ำ
แต่ว่ามันอยู่ตลิ่งพอดีอะเนาะมันก็เลยไม่ได้จมไปทั้งลำนะ
เสียหายกันไปหลังคงหลังคากาบเรือแตกด้านหน้าก็แตก
เรือพังพวงมาลัยก็หักคือใช้ไม่ได้แหละ
ถือว่าเคราะห์ดีเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าตอนที่เกิดเหตุบนโป๊ะไม่มีคนในเรือ
ไม่มีคนมีแต่คนเฝ้าคนเฝ้าเรือข้ามฝากเนี่ย
ชื่อว่านายอุอายุสามสิบเก้าปีเขาเฝ้าอยู่จังหวะที่เกิดเหตุกระโดดออกมา
ขาหักเลยนะฮะเพราะว่ามันต้องกระโดดหนีใช่ไหมล่ะ
เห็นไหมเรือมันกระแทกแบบนี้ก็ออกมาขาหักเลย
ทีนี้ไปคุยกับเจ้าของเรือข้ามฝ้าคือคุณสมรอายุแปดสิบและคุณตาสมร
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะคุณนักข่าวนี่ ตาสมรบอกว่า
เรือข้ามฝากลำนี้จะจอด รอรับ นักเรียน ไปส่ง โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงตอนนี้เรือเรือ นี้เป็น เป็นเรือ อะไรครับ
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นแหละแต่วันที่เกิดเหตุวันเสาร์ไงเมื่อวาน
โรงเรียนปิดโชคดีเหลือเกินนะที่จอดเรือเฉยไม่มีคนมีแต่คนเฝ้านะครับ
เท่าที่คุยกับแม่ค้าที่อยู่ตรงท่าเรือที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่า
มีเรือลากจูงเนี่ยที่มีลูกพ่วงสามลำเนี่ยมันไหลกันมาแล้วมันเสียหลักยังไงก็ไม่รู้
แล้วก็ฟาดที่โป๊ะเรือแม่ค้าก็ต้องไปวิ่งวิ่งคืออุ๊เนี่ยคนที่เขาเฝ้าเนี่ยเขานอนในเรือพอดี
ตะโกนเรียกอู้อู้ออกมาออกมาเรือมันไหลมาแล้วนะพอจังหวะเดียวกันเรือลากจูงกระแทกพอดี
อุ๊ตื่นพอดีอุ๊กระโดดลงมาก็เลยขาหักเลยและจังหวะนั้นคือเรือก็โดนลากแล้วก็ล่มไปแล้วด้วย
จังหวะเดียวกันเลยนะส่วนคนขับเรือลากจูงเนี่ยมีการนำเรือออกไปแล้วนะครับ
พร้อมกับมีการส่งตัวแทนของบริษัทนั้นเนี่ยไปเจรจาค่าเสียหายกับคุณลุงสมรที่เป็นเจ้าของเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะครับเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์เรือโยงเรือลากจูงที่เสียหลักในแม่น้ำเกิดขึ้นบ่อย
ก่อนอันนี้ก็เป็นข่าวเป็นข่าวใหญ่โตมีคนเสียชีวิตด้วย
ยังไงก็ต้องดูแลเรื่องของการขับให้ดีเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกน้ำแรงอาจจะควบคุมเรือลำบากนะครับ
ปกติแล้วเราเคยได้ยินแค่รถแหกโค้ง นี่เรือแหกโค้งแม่น้ำ เออ ถูกต้องครับ